ถามถึงพักนี้หน่อยรู้สึกจะแบบมีความหวาน

ไม่หรอกครับจริงๆก็ปกติ
ไม่ได้แบบหวานอะไรมากมาย

ตอนนี้มันก็คงชิลๆขึ้นอะไรเงี้ยแบบ ก็โตขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเราก็ คุยกันมานานมากแล้วอะ
ใช่มันก็จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีรูปคู่อะ มันก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละก็เลยไม่มีรูปคู่แบบ
ก็มีหลายคนที่แบบ เพื่อนๆนะขนาดเพื่อนๆเองอะเฮ้ยลงรูปคู่เลยเฮ้ยไม่มี
หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย ก็
น้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มแก๊ง
จะไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นคนชอบแบบ

ถ่ายให้อย่างนี้มากกว่าอย่างนี้มากกว่าครับ

โทรศัพท์มือถือแล้วพื้นที่มันเต็มครับ
ผมก็เลยต้องลบรูปไปเยอะมาก จะได้ไหม
ก็บางส่วนก็โหลดลงคอมครับ
บางส่วนก็ บางส่วนก็ ลบต้องลบทิ้งครับ โอ้ อะไรนะ ค่อยจัดทริป ใหม่ไปถ่ายรูปอย่างนี้ป่ะคะ ค่อยจัดทริปใหม่ไป
ก็เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาว่างครับ
ก็ลองชวนอยู่ว่าถ้าปลายปีไม่ได้ไปไหนก็อาจจะแถวๆนี้ฮะกิน
คงกินข้าวในไทยกรุงเทพอะไรอย่างนี้

ถ้าถ้าไปก็คงไปเจอผู้คนแล้วก็
คงไม่สนุกอะต่างคนก็ต่างไปเที่ยวกันช่วงนั้นเนาะ
เพราะช่วงปีใหม่คนคนเที่ยวเยอะไง
ก็ถ้ามีเวลาต้องต้องไปกินข้าวไปหาคุณแม่หน่อย

เห็นอาทิตย์ก่อนส่งดอกไม้ให้กันด้วยอะไรอย่างนี้

ละเอ่อเปิดตัวครับแคมเปญ
เขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ
แล้วเราก็เลยบอกว่า มันเป็นงานที่ มันเป็นงานที่น่ายินดีมาก
เพราะว่าเป็นงานที่อลังการแล้วก็ เป็นงานที่ทุกคนแบบ มีความสุขมาก
เพราะว่าเราจะได้แบบซื้อของในราคาที่ถูก
ใครก็ต้องดีใจใช่ไหมครับผมยังดีใจ
ผมยังมานั่งกดเลยว่ามีของที่ผมชอบไหม
ก็ใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยก็เลยก็เลย

น้องว่าไงบ้าง จากน้องอะไรกันจะได้แบบว่า
เขาก็ต้องชอบแหละครับ ผู้หญิงอะเนาะ
ชอบไหมล่ะ ถ้ามีคนส่งให้ชอบไหม?

จริงๆพี่เวียร์ส่งให้น้องบ่อยไหมคะ ไม่

เราไม่ค่อยรู้ว่าผู้หญิงชอบอะไร

ที่หนึ่งที่ทำร่วมกันบ่อย เอาไม่ไม่ไม่ค่อยบ่อยฮะ

ถ่ายดี ชม ถ่ายดีก็ต้อง ถามถึงงานอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นวันพฤหัสหน่อย คนก็แซวกัน ว่า เปล่าเปล่าเปล่า เขาก็เลยบอกว่าเออดูแบบใจงานแรกเขา จ่ายตังค์มาช่วยโปรโมทเหรอ ที่งานอีเวนต์เนี่ย มันเป็นงานแรกไง ที่แบบเออจะออกด้วยกัน อ๋อ ก็จริงๆดีใจแทนเจ้าของงานนะครับ

ก็ ถามดีกว่าทำไมถึงยอมรับเออ ทำไมถึงตัดสินใจรับคู่กัน อะไรนะฮะ ก็
เอาว่าไม่ฮะก็คือจริงๆแล้วเอ่อมันก็ต้องดูตามแบบความเหมาะสมของงาน
แล้วก็ ดูเรื่องเวลา
ว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องเวลาสำคัญที่สุด
ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า

เราจะไปในทุกงานที่เขาจ้างอะไรอย่างนี้

ถ้าไปแล้วมันสนุกแล้วก็มันก็เข้ากับเรา
เราก็ อยากทำงานให้มีความสุข
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออได้ได้ทำงานกับน้องด้วย

คือคือคือเมื่อก่อนไม่ใช่ว่าแบบ

เราก็ต้องดูว่า ว่างตรงกันหรือเปล่า
เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีงานที่เป็นงานหลัก
ที่ต้องให้ความสำคัญที่สุดก็คือการการเป็นนักแสดง
แล้วเนี่ยงานอีเวนต์ก็จะเป็นงานรองลงมา
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะหาคิวยากพอสมควร
นะว่าพอละครก็จะเอาคิว
แล้วเราต้องถ่ายเขาก็ต้องถ่าย
ก็เลยเป็นบินเดี่ยวมากกว่า ครับ

ค่าตัว ค่าตัว ค่าตัว

ครับก็สามารถจ้างได้เรื่อยๆนะครับ
สร้างคู่ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือจริงๆแล้ว ก็เป็นปกติครับ
เพราะว่าคือต้องบอกตามตรงว่า ให้ให้ก็ดีใจแล้วครับ
ผมว่าจริงแล้วเราเราไปทำงานเราก็
เราไม่ได้หวังที่จะแบบ เรื่องค่าใช้จ่าย
เพราะว่า เราก็ สนุกกับงานมากกว่าครับ
ก็ประมาณการไปว่าอาจจะเกินครึ่งล้านไปได้

เราไม่ได้เอาเปรียบ เราไม่ได้เอาเปรียบคนคนจัดงานนะครับ
ต้องบอกเลยว่า เราเรียกเลสปกติ
แล้วก็เรียกเลสตาม ตามงานที่ต้องทำ

รับกันไม่ได้แบบ มาเรียกเงิน
เพื่อที่จะให้ตัวเองได้เงินเยอะ

ผม ผมพอมีอยู่พอมีอยู่ อะไรนะฮะ เปิดตัวอีเวนต์รักข้ามช่อง อีเวนต์เปิดตัว ไม่หรอกครับไม่หรอกครับ เปิดตัวเลย

ที่ถามว่าไงนะฮะ อ๋อ เป็นเปิดตัว
ไม่ฮะก็คือจริงๆแล้วเราทำงาน

จางแล้ว ครับผม ไม่อยากให้แบบ ยิ้มโหดูยิ้ม
เหมือนมีความสุข เหมือนเหมือนเป็นผมไง
ไม่รู้ พี่เวียร์หลังจากนี้จะมีให้เห็นอีกไหมคะงานคู่กับถ่ายแบบหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จริง
ถ้า ถ้าหนูจ้างพี่ก็ได้เลยนะ เออถ้าหนูจ้างพี่ก็ได้เลย ก็คือถ้า
ถ้าเกิดว่า มันเป็นงานที่อาจจะไม่เหมาะกับเราหรือว่าดูแล้วมันก็ซ้ำๆหรือว่าอะไรเงี้ยก็คงไม่
ก็คงไม่อะครับ แล้วอย่างนี้รับงานคู่จะเป็นการวางแผนอนาคตร่วมกันเลยหรือเปล่าคะ
จริงๆรับงานคู่นี้ต้องร่วมอนาคตเลยเหรอ เป็นการหยอดกระปุกร่วมกัน

ครับก็แต่เขาก็ยังต่างต้องดูแลครอบครัวของแต่ละคนอยู่
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าเพิ่งมองการไกลขนาดนั้นฮะ

เป็นคำถามที่ผมได้ได้รับมาตั้งแต่ เข้าวงการนะ
เป็นคำถามที่ดีมาก ก็ขอให้มีอีเวนต์เยอะๆครับ
ผมเก็บเงินมาตั้งแต่เข้าวงการแล้วนะ
แล้วก็ผมไม่ได้คิดว่าผมไม่ต้องเก็บเงินเพื่อแต่งงานหรืออะไร
คือคนเราอะ ต้องเก็บเงินนะครับ ทุกคนด้วยนะครับ
เราไม่ได้ทำงานวันหนึ่งแล้วก็ใช้หมดไปวันหนึ่ง
ทุกอาชีพอะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องมีเงินออม อ่า
เป็นนักข่าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีออมเงินกันบ้างนะครับ
ไม่ใช่ว่าจะรอคนอื่นเขามาดูแลไม่ได้นะ
ด้วยเนี่ยเราก็ต้องออมเงินครับออม

คือถ้าถามว่า เราพร้อมไหมเหรอครับ
ก็ยังตอบว่าแบบพร้อมเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่คือถ้าถามว่าทุกอย่างมีไหมก็มีนะ
แต่ว่าก็ต้องดูว่าเรื่องของการทำงาน
งานว่าถ้ามันยังมีการทำงานที่ยังคาราคาซังอยู่

ว่ามันก็อาจจะกลัวแบ่งเวลาแล้วมันเหนื่อยเกิน
มองซ้ายมองขวาขนาดนี้มีหมอดูมาทักว่า

พี่เวียซีเรียสไหมครับเรื่องหมอดูอะไรเงี้ยครับฮะ
หมอดูอะครับ เอ๊ะผมไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ดูอะนะครับ
แต่ว่า ก็ดีใจครับก็ต้องขอบคุณมากที่ช่วยดูให้ นะครับ

มีหวั่นไหมคะพี่เวียร์โดนทักแรงขนาดนี้

ผม ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วดวงของเราอะนะ

มันอยู่ที่การกระทำมันอยู่ที่ความ มันอยู่ที่เราอะเราตัดสินเองเราใช้ชีวิตของเราเองอะไร
แต่ว่าถ้ามีคนมาคอยดูคอยทักก็ดีครับ
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าหรือว่าไม่เชื่อนะครับ
แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเนอะ
ถ้าเรา คุยกันไม่ได้ทะเลาะหรือ ดูกันไปอะไรอย่างนี้
ผมว่ามันก็คงไม่ ไม่เลวร้ายอย่างนั้นหรอกครับ
ก็ดูแลกันให้ดีครับ
ครับผม ครับ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง